เห็นข้อความคุณผู้ชมส่งข้อความมา
แสดงความคิดเห็นเรื่องของนักท่องเที่ยวชาวจีนค่อนข้างมากนะครับ
แล้วก็อย่าลืมด้วยวันนี้เราคุยกันเรื่องของการทุจริตคอรัปชันจะป้องกันอย่างไร
หลายความเห็นแล้วแต่คุณผู้ชมนะครับยังคงส่งมาได้อย่างเรื่อย
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการระเบิดภูเขากันบ้าง
แต่การระเบิดครั้งนี้ไม่ใช่ระเบิดภูเขาเพื่อถ่ายทำละครนะครับ
เป็นการระเบิดภูเขาเพื่อขยายเส้นทางการจราจรครับ
ต้อนรับเขตเศรษฐกิจพิเศษโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดตาก
วันนี้เริ่มต้นวันแรกครับแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนรับทราบ
เพื่อป้องกันปัญหาการจราจรในพื้นที่ดอยรวกครับ

ถนนสายตากแม่สอดเริ่มขึ้นในช่วงเก้าโมงครึ่งครับ
นี่แหละครับภาพเหตุการณ์บรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่เร่งทำการเก็บกู้ตามแผนที่วางเอาไว้
เพื่อเปิดการจราจรให้ทันในช่วงเวลา สิบนาฬิกา
ท่ามกลางเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงเจ้าหน้าที่แขวงการทางตากที่หนึ่ง
แล้วก็เจ้าหน้าที่บริษัทก่อสร้างก็เข้าไปตรวจความพร้อม

การระเบิดภูเขาถนนสายตากแม่สอด
เพื่อขยายช่องการจราจรต้อนรับเขตเศรษฐกิจพิเศษตาก
ตั้งแต่หลักกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบสอง บ้านอุดมยอม ตำบลแม่ท้อนะครับอำเภอเมืองตาก
เรื่อยไปจนถึงหลักกิโลเมตรที่ หกสิบห้า
กำหนดระเบิดในช่วงเวลานี้ทุกวัน
จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน
นั่นคือ เก้าโมงครึ่งถึง สิบ โมงทุกๆวัน
ดังนั้นคุณผู้ชมจะผ่านบริเวณดังกล่าวต้องเผื่อเวลา

นายจงจิตเต็งยะผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงที่สี่ตากบอกว่า
ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบช่วงเวลาที่จะทำการระเบิด
เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัดครับ
ปิดถนนเนี่ยตั้งแต่ช่วง เก้านาฬิกาสิบห้านาทีทุกวันนะครับ
ในขณะที่นายมงคลบุญช่วยหัวหน้าทีมระเบิดภูเขาบอกว่า
วันแรกของการทำงานก็จะตรวจสอบก่อนว่าเป็นไปตามที่คำนวณเอาไว้หรือไม่
โดยคำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนด้านการจราจรเป็นหลัก
แล้วก็จะเร่งการทำงานให้เร็วขึ้นด้วยครับ